วันนี้ทางเจ้าหน้าที่เรือนจำรวมทั้งผู้ต้องขังทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางนะคะ
ได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดีและแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พร้อมกันนี้ก็มีการจัดทำเป็นพิธีดื่มน้ำสาบานตนว่าจะเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดของผู้ต้องขังที่มีโทษสูง
หนึ่งในนั้นมีนายเล่าตาแสนลี่นักค้ายาเสพติดรายใหญ่รวมอยู่ด้วยนะคะ
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพลอยสจีฤทธิสินกันค่ะ
ผู้ต้องขังโทษสูงในแดนความมั่นคงพิเศษทันทสถานบำบัดพิเศษกลางกว่า หนึ่งพัน คน
ร่วมใจกันแปลอักษรเป็นสัญลักษณ์เลขเก้า
พร้อมดื่มน้ำสาบานตนให้เป็นคนดีเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เนื่องในกิจกรรมบำเพ็ญกุศลสัตมวานร้อยวันสามศาสนา
ทั้งศาสนาพุทธ คริสต์และอิสลาม
ซึ่งหนึ่งในนั้นมีนายเล่าตาแสนลี่อายุ เจ็ดสิบหก ปี
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ที่ถูกตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เปิดปฏิบัติการล่อซื้อไอซ์กว่า ยี่สิบ กิโลกรัมเข้าร่วมพิธีด้วย
นายเล่าตาเล่าว่ารู้สึกปลื้มใจที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการถวายพระราชกุศล
แด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในฐานะที่เกิดเป็นคนไทย
แม้จะต้องโทษคดีอาญาและขอปฏิญาณตนว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก
เพราะว่าเราเกิดมาเมืองไทย หากินอยู่เมืองไทย เราเกษตรกรอะนะปลูกข้าวปลูกสวนปลูกพริกปลูกถั่วอะไรเนี่ยบารมีในหลวง วันนี้เขาไอ้วันนั้นนะ วันที่สี่ตุลาจับผมปปสก็จับผม ผมอยู่ปปส ไอ้วันที่สิบสามในหลวงกลับเราโอ้โหเสียใจ ภายในทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางแห่งนี้เป็นเรือนจำที่มีขนาดใหญ่
และมีผู้ต้องขังจำนวนกว่า แปดพัน คน แยกขังใน สิบเอ็ด แดน
ซึ่งมีความแตกต่างกันไปตามเชื้อชาติและศาสนา
เช่นเดียวกันกับผู้ต้องขังชาวอังกฤษคนนี้ที่ต้องโทษสูงในคดียาเสพติดเล่าว่า
แม้จะเป็นคนต่างชาติต่างเชื้อพันธุ์แต่เขาก็รู้จักในหลวงราชการที่ เก้า ของคนไทยเป็นอย่างดี
ด้วยความดีและความเมตตาที่พระองค์พระราชทานให้ไม่เว้นแม้แต่ผู้ต้องขังที่ถูกจำกัดอิสรภาพ
ดินแดนต้องขังความมั่นคงสูง

อาญาโดยเฉพาะคดียาเสพติดที่ถูกตำรวจจับได้พร้อมของกลางจำนวนมาก
จึงต้องมีมาตรการในการควบคุมเป็นอย่างดี
นายกิติพัฒน์เดชพหุลผู้อำนวยการทันทสถานบำบัดพิเศษกลางยืนยันว่า
ปัจจุบันทันทสถานได้มีระบบเฝ้าติดตามนักโทษรายสำคัญ
ซึ่งจะสามารถติดตามพฤติกรรมได้ตลอดเวลา
จึงเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าจะไม่มียาเสพติดหลุดลอดเข้าไปภายในเรือนจำ
หรือนักโทษในเรือนจำจะไม่สามารถสั่งการเครือข่ายได้อย่างแน่นอน
อย่างแดนมั่นคงสูงเนี่ยเราจะไม่ให้เยี่ยมสดนะ
แล้วให้เยี่ยมผ่าน teleconference
Teleconference มันจะสามารถอัดได้
แล้วก็เก็บได้ทุกคำพูดทุกกิยาท่าทาง
การแสดงกิยาท่าทางกล้องมันก็จะจับได้
บางทีเขาไม่พูดเขาใช้อย่างนี้อย่างนี้

เขาก็ทำไม่ได้เพราะว่าเรามีวีดีโออัดไว้
ผู้อำนวยการทันทะสถานยังบอกอีกว่า
ขณะนี้ทางเรือนจำได้เร่งระบายผู้ต้องขังกว่า สองพันห้าร้อย คน
ไปยังเรือนจำอื่นที่ยังสามารถรับได้

โดยคาดว่าจะใช้เวลาในการระบายผู้ต้องขังได้ไม่เกินสองเดือน
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน